อีกประเด็นหนึ่งประเด็นร้อนทั้งในโลกออนไลน์แล้วก็โลกจริง
สำหรับนายตำรวจที่ใช้ปืนยิงหมาที่แฟลตลาดยาว

แล้วก็ออกมาขอโทษสังคมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่บอกว่าที่ทำไปจำเป็นจริง

เพราะว่าต้องปกป้องคนที่รักค่ะ

ก็นำตัวพันธ์ตำรวจตรีวสวัสดิ์สุขไทย
สารวัตรกลุ่มงานวิจัยและประเมินผล สาม
กองวิจัยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงสุนัข
อาศัยอยู่ในแฟลต์ตำรวจลาดยาวตายหนึ่งตัว

มาพบกับพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลพหลโยธินค่ะ
พันตำรวจตรีวัศวรรษก็เบื้องต้นกล่าวขอโทษสังคม

ที่ก่อเหตุเนี่ยเพราะว่าบันดาลโทษะ

วันที่หกเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
ภรรยาเขาถูกสุนัขยี่สิบตัวล้อมกัด

ทีนี้ถัดมาอีกสองวันแปดเมษายน

ตัวเขาเองกับภรรยากลับจากงานกาชาติกลางดึก
ก็ถูกสุนัขกลุ่มเดิมนี่แหละค่ะจะรุมกัด
แล้วภรรยาเขาก็ตั้งท้องอยู่ด้วย
ตัวเองในฐานะที่เป็นผู้ชายเป็นหัวหน้าครอบครัว
ก็แค่พยายามจะปกป้องและป้องกันภัยให้กับคนที่รักค่ะ
ไปฟังเสียงพันตำรวจตรีวัศวรรษกันค่ะ

พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ

และคนรักสัตว์ทั้งประเทศนะครับ
ผมเองนะครับต้องขอโทษจริง
และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ

แล้วก็ผมมารู้ข่าวในภายหลังว่า
มีสุนัขเนี่ยเสียชีวิตหนึ่งตัวนะครับ
ผมก็ยิ่งรู้สึกผิดนะครับ

ผมอยู่มานานห้าปีแล้วครับผมไม่เคยทำร้ายสัตว์เลยครับ

แต่อย่างไรก็ตามก็ยินดีที่จะรับผิดครับ
ต้องขอโทษไปณที่นี้ด้วยครับ

แล้วก็พร้อมที่จะรับโทษตามกฎหมายแล้ว

ซึ่งเบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งไป สาม ข้อหานะคะ
มีความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรม
และการจัดการสวัสดิภาพสัตว์มาตรา ยี่สิบ
ห้ามไม่ให้ผู้ใดกระทำการทารุณกรรมสัตว์โดยไม่มีเหตุอันสมควร
แล้วก็มีข้อหายิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และข้อหาพกพาปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
ซึ่งตรงนี้ถือเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน
แล้วก็ดำเนินการทางวินัยกับพันตำรวจตรีวสวัสดิ์ด้วย
ค่ะซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ก็เพราะกระแสโซเชียล
เปิดประเด็นนี้จนกลายเป็นข่าวใหญ่
นำมาซึ่งการจับกลุ่มตัวผู้กระทำความผิดแล้วก็แจ้งข้อหานะคะ
หลังจากมีการมอบตัวของสารวัตรคนนี้แล้วเนี่ยโลกโซเชียลก็ยังไม่จบ

ยังมีความคิดเห็นออกมาแตกเป็นสองฝ่าย

ฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเห็นใจทางสารวัตรท่านนี้ที่ออกมาแถลงข่าว
บอกว่าปกป้องภรรยาที่ท้อง

ทำอย่างนี้มันรุนแรงมันเกินไปหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นไปดูตัวอย่างความคิดเห็นกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
อย่างสมาชิก Facebook นะคะ ชื่อว่าคุณอภิเศษ
ดวงดีเด่นนะคะโพสต์แสดงความคิดเห็นบอกว่า
ดูข่าวตำรวจยิงสุนัขแล้วน่าเห็นใจ
สุนัขพวกนี้เป็นสุนัขจรจัดดุและกัดคน
พอกรุงเทพมหานครมาจับเนี่ยก็มีคนสงสาร
พาไปซ่อนบ้างให้อาหารมันบ้าง
แต่ไม่เคยรับผิดชอบเวลามันกัดคน
คำถามคือสุนัขจรจัดพวกนี้เนี่ยอันตราย
ทำไมหน่วยงานที่รับผิดชอบไม่มาจัดการให้เรียบร้อย
จะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นอีก

ก็โพสต์ข้อความเชิงประชดประชันแหละค่ะ

ถ้าสุนัขไม่มีเจ้าของมากัดลูก

ตำรวจจับพ่อข้อหาทำร้ายสัตว์

แล้วแบบนี้สุนัขมีความผิดไหม
เราจะฟ้องสุนัขกับใครได้
เครือข่ายประชาชนต่อต้านสุนัขข้ามชาติ
ผู้ร้องเรียนให้เกิดการตรวจสอบเรื่องนี้
ก็โพสต์รายงานความคืบหน้า
รวมถึงขอบคุณเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งโพสต์นี้ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น
ถึงคดีที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากค่ะ
ส่วนสมาชิกเฟซบุ๊คลายหนึ่งที่อ้างว่า
เป็นผู้อยู่อาศัยในแฟลตตำรวจราชยาวนะคะ

สารวัตรอ้างว่าสุนัข ยี่สิบ ตัวจะเข้ามาทำร้ายภรรยานั้น

สุนัขที่นี่เนี่ยยังไม่เคยกัดคนมีแต่กัดกันเอง
เต็มที่ก็แค่เห่าคนแปลกหน้า
แล้วสารวัตรอาศัยอยู่ที่นั่น คิดว่ามันจะกัดไหมคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่มีคนสังเกตแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ
ยังไงก็ตามค่ะแฟนเพจ Facebook รักหมาจัง
ก็ได้โพสต์ภาพและข้อความระบุว่า
ฝากถึงคนรักสัตว์ช่วยทำหน้าที่แทนพวกหนูด้วย
ถึงหนูจะโดนฆ่าตายไปแล้ว
สัญญากับหนูนะ ช่วยกันจับตาดู เอาคนผิดมาลงโทษให้ได้
ซึ่งผู้คนที่มาแสดงความคิดเห็นในโพสต์นี้นะคะ
ก็สัญญาว่าจะช่วยกันสอดส่องดูแลไม่ให้ใครมาทำร้ายสัตว์อีก
นะคะก็แบ่งเป็นสองมุมมุมที่เห็นใจสารวัตรก็มี
มุมที่รักสุนัขเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่อะ
มันไม่เห็นจะต้องถึงขั้น รุนแรงต้องไปยิง สุนัขตายเลยขนาดนั้น อืม

นะคะซึ่งเรื่องนี้อย่างที่บอกไว้ว่า
สารวัตรคนนี้ก็ถูกข้อหาไปสามข้อหา

เรื่องของโทษทางวินัยเนี่ยตอนนี้ทำหนังสือชี้แจง

ว่าจะมีการดำเนินการทางวินัยยังไงบ้าง
พักราชการเลยไหมตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณา
เขามีการชนะสูตรสุนัขที่ตายด้วยนะคะ
สาเหตุการตายก็คือเลือดออกเป็นจำนวนมาก

ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์นะคะ
ทางที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าน่าจะอีกสักหนึ่งสัปดาห์น่าจะออกมาได้แล้วอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์รามอินทราซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าค่ารักษาพยาบาลของสุนัขที่บาดเจ็บเนี่ยประมาณ
ว่าเดี๋ยวผมจะรับผิดชอบเอง
แล้วตอนนี้มีคนใจบุญเสนอตัว
อยากจะรับสุนัขที่บาดเจ็บไปดูแลแล้ว

ตำรวจก็เลยบอกว่าหลังจากนี้จะมีการประชาสัมพันธ์
เกี่ยวกับกฎหมายเรื่องของพระราชบัญญัติ
ป้องกันการทารุณกรรมสัตว์ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายดีกว่าไหม
คนอาจจะไม่รู้หรือเปล่าว่าทำร้ายสัตว์ทารุณสัตว์ฆ่าสัตว์

รวมไปถึงมีเรื่องอะไรเคลื่อนไหวในโลกโซเชียล
เดี๋ยวจะคอยรวบรวมแล้วติดตามมาฝากคุณผู้ชมด้วย
นะคะแต่คนที่ก่อเหตุนี้เป็นตำรวจนะ
ก็ต้องรู้กฎหมายอยู่แล้วว่ามีกฎหมายนี้นะคะ